นาฬิกาห้าสิบนาทีครับใครที่ตามข่าวเรื่องของ
การล่อลวงของผู้หญิงอายุ สิบแปด ปีไปที่บ้านของแรปเปอร์ชื่อดัง
ครับที่จังหวัดขอนแก่นลิลลี่ครับ
ลิลลี่เป็นใคร ลิลลี่เป็นแฟนสาวของแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ
ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลแล้วนะฮะนะครับ
หลังจากถูกผู้หญิงอายุสิบแปดปีแจ้งความว่าเธอเป็นธุระจัดหา
ให้ไปหลับนอนกับแรปเปอร์หนุ่มแลกกับค่าจ้างวันละพันบาท
ตำรวจขอนแก่นออกหมายเรียกลิลลี่ให้เข้ามาให้ปากคำครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่นเปิดเผยบอกว่า
พนักงานสอบสวนสอบปากคำนางสาวแอนอายุสิบแปดปีครับ
เป็นชาวจังหวัดสตูนเป็นผู้เสียหายแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้วนะ แล้วก็ยังออกหมายเรียกนางสาวลิลลี่อายุ
ปีครับคุณผู้ชมครับเธอเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพิ่มเติมวันที่สี่มีนาคมนี้
เรื่องต้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนเลยคือเป็นธุระจัดหาล่อไป
หรือพาไปเพื่อการอนาจารย์มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีครับ
แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งหากผู้ถูกกล่าวหา
เห็นว่าถูกกันแกล้งนะเป็นสิทธิของท่านตำรวจบอก
เธอจะแจ้งความดำเนินคดีคู่กรณีเธอก็ทำได้นะ
ก็อาจจะออกหมายเรียกให้มาสอบปากคำในฐานะพยาน
หากพบความผิดถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาครับ
ด้านนางสาวแอนนะฮะเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้งโดยเธอยืนยันว่า
เรื่องที่ออกมาพูดทั้งหมดเป็นความจริง
และที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยตอนนั้นมีการใช้ยาเสพติดด้วย
แล้วใครเอามาให้รู้ไหมเธอบอก ใครคะ?
เธอบอกว่าลิลลี่นี่แหละเป็นคนเอามาให้ ทำให้เธอเมา อ๋อ
แล้วก็ทำบางอย่างไปอย่างไม่มีสติอันนี้เธอบอก
เธอเล่าต่อยังไม่จบเธอเล่าต่อบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับครอบครัว
บางคนเม้นพาดพิงไปถึงแม่เธอนู่น
จึงเรียกร้องให้สังคมอย่าวิพากษ์วิจารณ์ไปจนเกินเลย
อีกทั้งมีคนนะฮะ ไปขุดคลิปวิดีโอเก่าที่หลุดออกมาเมื่อแปดเดือนก่อน
บอกว่าเธอเธอเสียหายแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปแบบเสียหายจริงแหละ
เพราะบอกว่าขายตัวนะฮะนี่นี่เธอพูดนะเธอบอกมีคนวิจารณ์เธอแบบนี้
ชี้แจงว่าเป็นคลิปที่ถ่ายส่งให้แฟนเก่าครับ
แล้วก็ถูกเอาไปลงในเว็บไซต์ลามกอนาจารย์
เตรียมจะดำเนินคดีกับคนที่เผยแพร่คลิปนี้ด้วยนะฮะ

คลิปหลุดมาไม่พอยังแบบไปพาดพิงถึงแม่อีกจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันหลุดมานานแล้วด้วย ก็ คือหลุดมาแปดเดือนแล้วก็แจ้งความไปแล้วอะค่ะ ใช่แล้วคือเพจเพจนั้นที่ว่าลงลงคลิปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบบางคนมาตัดสินว่าคลิปแนะนำตัวของเราก็คือการที่แบบว่าเราขาย อืม อืม
ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาลิลลี่เคลื่อนไหวแล้วครับ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวมีใจความบางช่วงบางตอนว่า
เรื่องราวที่อยู่ในข่าวไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด
ลี่ยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวงหรือหลอกล่อใคร
ก่อนหน้านี้ลี่หลีกเลี่ยงที่จะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่เมื่อมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นและทำให้เรื่องราวดูแย่ลงไป
ลี่จึงต้องยืนยันว่าลี่ไม่ได้เป็นแฟนใครเลยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
มีเพียงสัญญาว่าจ้างแล้วมาทำงานร่วมกันบางช่วงเท่านั้น
สาเหตุที่ลี่เลิกจ้าง เนื่องจากลี่บังเอิญพบพฤติกรรมบางอย่าง
ที่ลี่ยอมรับว่าลี่ไม่สบายใจมาก จึงตัดสินใจให้เดินทางกลับ

ต่อจากนี้ลี่คงทำได้เพียงต่อสู้คดีด้วยความจริงทั้งหมดที่ลี่มี
และจำเป็นต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่หมินประมาท
เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองบ้าง
ขณะที่นางสาวแอนนะคือผมไม่รู้ว่าข้อความทั้งหมด
มีการพาดพิงไปมากกว่านี้หรือเปล่าหรือยังไงนะ
แต่แอนผู้เสียหายเนี่ย เขาได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของเธอบ้าง
เขาบอกตอบโต้กันอย่างดุเดือดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ต้องตามกันต่อนะฮะว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องหรือโยงไปถึงใครบ้างนะฮะ